ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ
เขาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชน
ชนแล้วหนี ชนแล้วหนีแบบที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ถนนมันห้าเลนนะฮะแสงไฟจะจ้าหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งของ
คนเจ็บเนี่ยขี่จักรยานยนต์อยู่เนี่ยเขาจะอยู่เลนส์ที่สามจากซ้าย
มือนะจะมุ่งหน้าขึ้นสะพาน นี่เป็นกล้องวงจรปิดถนนศรี
นครินนะฮะ ก่อนจะขึ้นสะพานมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสมุทรปราการ
แล้วกระบะคันก่อเหตุเนี่ยกระบะสีดำอยู่เลนสี่เบียดเข้ามา แล้ว
ก็เฉียวชนจักรยานยนต์ของสองสามีภรรยา นี่ฮะ ชนจนล้มเลย แล้ว
เหยียบเส้นทึบ เพื่อจะเบี่ยงขึ้นสะพานออกมา คือเส้นทาง
มันจะออกซ้ายมุ่งหน้าไปยังบางปูได้ ยูเทิร์นก็ได้
รถกระบะดำคันนี้ไม่ขับวนกลับมาดูอะไรเลยนะฮะ ไม่ขับกลับ
มาดูเลยเขาก็เลยร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนมาหน่อย
บอกว่าโอ้โห ไม่มารับผิดชอบนะต้องควักเงินรักษาตัวกันเอง
เนี่ยสองแสนกว่าบาทแล้วเจ็บปางตาย โดนชนเข้าไปเนี่ยนะครับวัน
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคนเจ็บ
นะฮะสองสามีภรรยา บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มสิบกุมภาพันธ์
ตอนนั้นฝ่ายชายเนี่ยไปรับฝ่ายหญิงมาจากที่ทำงานเพื่อจะ
เดินทางกลับห้องพักก็ขี่รถชิดซ้ายมาตลอด ทีนี้ตอนนี้
จังหวัดตรงเนี้ยคือจะต้องเปลี่ยนเลน กลับถูกกระบะสีดำ ค่ะ
พุ่งชนตามคลิปในกล้องวงจรปิด คุณวัญชัยเนี่ยมีแผลถลอก
แขนขวาบาดเจ็บเล็กน้อย ขณะที่แฟนสาวนะครับคุณรัตนพร
นี่โอ้โหแขนขวาหักนะครับข้อศอกแตก ฟกช้ำถลอกทั้งตัวต้อง
ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแพทย์บอกว่าเลือดออกในสมองอีกต้อง
เกือบสัปดาห์นะฮะ หมดเงินไปแสนแปด เหตุการณ์เกิดขึ้น
กุมภาพันธ์ไปแจ้งความตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์แต่จนถึงตอน
นี้คดียังไม่คืบเลย ก็เลยร้องเรียนผ่านทีมข่าวไทยรัฐ
ทีวีมาว่าจะทำอย่างไรดี เจ้าของกระบะคันนั้นเนี่ยอยู่ที่
ไหนแล้วก็ไม่รู้ไม่มารับผิดชอบอะไรเลย ถ้าจะบอกว่าไม่
รู้เนี่ยคงจะไม่ได้เพราะว่าชนแรงจนแบบโอ้โหต้องรู้สึกอะ
เพราะคุณวัญชัยบอกว่าชนขนาดที่ว่าสีรถเนี่ยเขามาติดสีรถผมเลยอะ ค่ะ
อย่างถ้ารถไปชนแล้วจนสีรถตัวเองไปติดรถคนอื่น
เราจะไม่รู้สึกมันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่หนูก็มองอย่างนี้อย่างหนูหนูก็ขับรถใหญ่
ถ้าหนูไปชนไปอะไรนิดนิดหน่อยหน่อย

สิ่งที่ต้องการคือต้องการให้เขามารับผิดชอบ
ใช่ค่ะรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
แต่ว่าหลักฐานวงจรปิดมันก็เห็นหลายอย่างค่อนข้างชัด

ตำรวจเห็นกล้องก่อนหนูอีก
แต่เขาไม่ให้เราดูคลิปนั้น
เราถามไปยังตำรวจแล้วนะฮะเจ้าของคดีสพเมืองสมุทรปราการนะครับ
ทางภูมิกับบอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้สั่งให้ชุดสืบสวนไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุแล้ว
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวหากระบะคันนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่